เขาเลิกรากับภรรยาไปสักพักหนึ่งแล้ว อ่า

พยายามง้อแล้วง้ออีก อืม

แล้วคุณครูเห็นท่าไม่ดีแล้ว เออ
ทำไมดูคุณพ่อดูแปลก

เก็บแล้วเก็บแล้ว รู้แล้วมันต้องลั่นไกรู้แล้ว ผมผมลงเอาลงมาดิมันยิงไปนู่นเลย ไม่ยิงขึ้นฟ้าไปเลย เราเข้าชาร์จ นะครับที่เข้าชาร์จ ไอ้กล้องไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร เออมึงมึงรักลูก คุยโทรศัพท์อยู่

เมื่อสักครู่บอกว่าทำไมทำกับผมแบบนี้
น่าจะตัดเพราะถึงภรรยาที่เลิกกันไป
นี่ตำรวจสภนางรองต้องไปชาร์จตัวในกล้องเลยครับในห้องเรียนชั้นป สองของโรงเรียนแห่งหนึ่ง
คือในกล้องเนี่ยลักษณะเหมือนคุ้มคลั่งนะคุณผู้ชมร้องไห้กอดลูกสาววัยแปดขวบแน่นเลย
นี่จังหวะนี้เนี่ย ในกล้องมีปืนอยู่ด้วยนะ ตำรวจต้องไปแย่งปืนออกมาจากมือในกล้องครับอืม
ไปถามครูประจำชั้นเล่าให้ฟังว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยในกล้องมากับผู้ชายอีกหนึ่งคนบอกว่าจะมาหาลูกสาว
ครูก็อนุญาต แต่อนุญาตแค่คุณพ่อคนเดียวนะอะคุณพ่อเข้าไป ในกล้องเนี่ยก็เอาพิซซ่ามานั่งกินกับลูกสาวในช่วงพักเที่ยง ครับอ๋
ไม่นานนัก คุณพ่อร้องไห้ร้องไห้แล้วก็กอดลูกสาวไว้แน่นครูเห็นผิดปกติเอ้ยทำไมคุณพ่อเป็นอะไรเนี่ยทำไมดูกอดลูกแน่นจัง
รีบพาเด็กคนอื่นออกจากห้องเรียนก่อนเลยแล้วก็แจ้งตำรวจครับตำรวจมาถึงไปคุมตัวในกล้องพอคุมตัวได้เสร็จแย่งปืนได้เสร็จพาไปที่สภ.ครับ นางรองครับ
ไปอยู่ที่โรงพักในกล้องนี่ยังร้องไห้ไม่หยุดเลยนะคุณผู้ชมฮะยังร้องไห้ตลอดเวลาบอกว่าเสียใจนี่ฮะ คุยกับตำรวจไปร้องไห้ไป เสียใจที่อดีตภรรยาซึ่งอยู่กินกันมาสิบเอ็ดปีมาบอกเลิกเขา เขาพยายามง้อขอคืนดีแต่ภรรยาปฏิเสธเครียดครับทำยังไอ๋อ งไประบายกับลูกสาวก็เลยไปที่โรงเรียน แต่ในกล้องบอกนะไม่คิดนะไม่ได้

หนูเนี่ยเลิกกับกล้องมาห้าหกเดือนแล้ว

เมาทีไรทำร้ายเธอตลอด
ยังไงเธอจะไม่คืนดีแน่นอน

แผลที่เกิดจากมือเกิดที่กับมือในกล้องเนี่ยนะ

กล้องเนี่ยถือปืนปากกามาขู่เธอ

เธอคาดว่าที่ในกล้องไปหาลูกสาว

ที่ใช้ชื่อว่ากู้ชีพนางรอง
โพสต์ภาพตนเองขณะอยู่กับลูกสาวครับ
พร้อมกับข้อความคมขู่อดีตภรรยานี่ฮะ
กล้องกับลูกสาวนอนอยู่ข้างกัน
โอ้โหมีการคมขู่นางสาววัน
ซึ่งเป็นอดีตภรรยารวมไปถึงคมคู่
คนที่มาติดพันนางสาววันด้วย
เบื้องต้นในกล้องโดนแจ้งข้อหา

ไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตครับ
แล้วก็มีข้อหาพกพาปืนและเครื่องกระสุนปืน
ในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะ

และข้อหามีสารเสพติดในร่างกายด้วยครับ
โอ้โหแบบนี้ไม่น่าจะจบสวยแล้วฮะ

จะไปก่อเหตุลักษณะนี้อีกหรือเปล่า
คือต้องตกลงกันให้ดีในครอบครัวนะ

ต้องระวังเรื่องมันเคยเกิดแล้ว